ในโลกโซเชียลมีการแชร์กันกระหน่ำแล้วฮะ
กรณีงานบวชของคนคนหนึ่ง
เขาบอกว่าสุดอลังการทุ่มทุนตั้งร้อยล้าน
เนรมิตฉากเนรมิตสถานที่เป็นประสาทราชวัง
แต่งองค์ทรงเครื่องอลังการมาก

มีการจัดคอนเสิร์ตศิลปินมาเต็มเหมือนกัน
แต่ว่าบางคนก็ไปมองบอกว่าโอ้ก็สวยงามอลังการนะ
แต่บางคนบอกว่านี่งานบวชไม่เหมาะสมเลย
คุณจะเป็นพระอยู่แล้วคุณต้องปลง

ทำไมต้องทุ่มเงินถึงขนาดนี้ทำไมต้องทำอลังการขนาดนี้
และบางคือบางภาพที่ออกมาเขาบอกโอ้โห เหมือน

เออไปเทียบกับแบบเบื้องบนเลยนะ

ข้าราชบริพาณอะไรอยู่รอบข้างเต็มไปหมดเลยนะฮะ
นี่แหละครับเป็นงานที่ชาวเน็ตเขาแชร์
งานบวชนาคสุดยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ
แค่พิธีปลงผมนาคก็ยังเต็มด้วยชุด
ดอกไม้ประดับประดาสถานที่
ในงานบวชจัดเครื่องบวชเครื่องพิธีอาสนะสงฆ์อย่างสวยงาม

แล้วก็การแต่งกายของนาคนะคุณนะเนี่ย

ใส่ผ้าสีทองคล้ายสบายอะไรอย่างนี้นะฮะ

ใส่คล้ายมงกุฎชุดขาว

เครื่องทรงเต็มไปหมดเลย

แล้วก็มีวีดีโอพรีเซนต์งานบวช
ยังกันในหนังในละครนะฮะ
แล้วก็เป็นงานบวชของจีจี้ปีโป้

เจ้าของร้านทองสิวาลัย
เขาเป็นใครเขาเคยมีข่าวนะ
เกี่ยวกับเรื่องของทองไม่ตรงปก
ก็เป็นคดีความมาแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ว่าให้คุณผู้ชมไปดูวีดีโองานบวช
และข้อความที่โพสต์กันก่อน
โดยเขาบอกว่าที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจอย่างสุดความสามารถ
เพื่อตั้งใจจะสืบสารรักษาความสำคัญของพระพุทธศาสนา
โดยเจตนารมณ์ที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน
เผยแพร่วัฒนธรรมอันสวยงามวิจิตรการตาของคุณค่าทางศิลปะไทย
ร่วมผสมผสานอยู่ในงานนี้ทั้งหมด
กำกับเองในทุกกระบวนการ
โดยงานบวชนะฮะจัดขึ้นที่นิคมกือลองอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลานะครับ
งานคือมีวันที่สามพฤศจิกายนจนถึงวันนี้ห้าพฤศจิกายน

และพองานบวชจริงก็อลังการเช่นเดียวกันนะครับ
วันที่สามก่อนวันที่สามเนี่ยงานเขาจัด
มีธีมในการแต่งตัวนะคือแต่งตัวย้อนยุคแบบทองกวาว
นี่ย้อนยุคกันซะหน่อยอันนี้ก็จะสนุกสนานหน่อย
ก็จะมีคอนส่งคอนเสิร์ตมีศิลปินมาขึ้นเวทีสร้างความสุข
คนที่เขาไปร่วมงานใช่ไหมคะเยอะมากเลยนะ
เยอะครับนะฮะก็มีศิลปินมานะฮะมีแขกเรือมานะครับ
ส่วนวันที่สี่เขาบอกแต่งกายย้อนยุคไปหน่อยนะฮะ
ไปสมัยแบบที่เป็นร่วมสมัยนั่นก็คือสมัยรัชกาลที่ห้า
ที่จะมีความเป็นไทยกับมีฝรั่งผสมผสานมาใช่ไหม
เป็นงานเลี้ยงตอนกลางคืนแล้วก็มีคอนเสิร์ต
มีนักร้องลูกทุ่งทางภาคใต้ชื่อดังมาแสดงมากมายนะครับ
นี่สองวันนะฮะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันมากเลยนะฮะ
ถามว่างานจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้หมดเงินไปเท่าไหร่
ก็มีคนที่จัดงานเข้ามาตอบนะฮะ
บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันเรื่องเครื่องบวช
แต่รวมทั้งหมดหลักหลายร้าน
บางคนบอกว่าน่าจะถึงร้อยล้านหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ
คนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นคุณมีสองด้านนะ
ที่มีชื่นชมก็มีบอกโอ้โหสวยจริงอลังการจริง
สมกับ ทำให้เห็นวัฒนธรรมอันวิจิตรการตาของไทยในทุกรูปแบบนะครับ
ส่วนคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียนก็มี
คือเขาก็ถามย้อนไปถึงวัตถุประสงค์ของงานบวชที่แท้จริงคืออะไร
การที่คุณต้องปลงกับทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัฒน์แล้วนะฮะ
ให้สำรวมกายวาจาใจแล้วก็ต้องใส่ชุดนาคเหมือนที่เขาใส่กัน
ไม่ใช่ใส่ชุดนาคประหนึ่งชุดราตรีหรือว่ามีเครื่องประดับเครื่ององค์ทรงเครื่อง
ไม่เหมือนชุดนาคเลยนะฮะทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย
คนวิพากษ์วิจารณ์เขาก็วิจารณ์หนักแบบนี้เลยนะครับ

บางคนบอกแปลกแปลกแต่จริงเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละฮะงานนี้

ทีนี้ครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า
จีจี้ปีโป้นายธีรชัยคงทองเขาเป็นใคร
จริงเขาก็เป็นคนค้าขายแล้วฮะแล้วก็ทำธุรกิจ
เกี่ยวกับขายทองขายเพชรนะครับ
เขาเคยมีมรสุมชีวิตนะช่วงกลางปีที่ผ่านมา
เพราะว่าเขาจะใช้วิธีในการไลฟ์สดขายทองคุณ

โอ้โหทองนี้ลายสวยนะฮะหนักเท่านี้นะฮะเปอร์เซ็นต์เท่านี้
ใครอยากได้เส้นนี้อ้าวจองเลยเอาเลยนะครับ
แต่ทีนี้พอขายไปขายมาปรากฏว่ามีผู้เสียหายหลายรายนะคุณ
โดยบอกว่าโกงทองไม่ตรงปกแหมตอนไลฟ์ก็ดีนะ
แต่พอได้สินค้ามาแล้วโอ้ยมันไม่ตรงปกเลย
ซื้อทองสั่งไปหนักหนึ่งบาทเอาได้มาสองสลึง

อ้าวบางอันบอกทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ปีโป้เขาจีจี้ปีโป้เนี่ยเขาโฆษณา
แต่พอเอาทองมามาตรวจสอบดูได้ทอง
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออมันไม่เท่ากับที่พูดไว้
บางคนบอกโอนเงินแล้วไม่ได้ทอง
บางคนบอกสั่งซื้อทองราคาสูงแต่พอลองเอาไปขายนะคุณ
ราคามันต่ำเหมือนแบบคุณภาพมันไม่ได้

เวลาจะคืนเงินเนี่ยเวลาจะขอคืนทอง
เนี่ย จีจี้ปีโป้ก็จะหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุด
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวก็เลยไปแจ้งความกันนะฮะ ค่ะ
ทำให้ผู้เสียหายสูญเงินไปกว่าสิบล้านบาทนะครับ
แล้วก็เขาบอกมีผู้เสียหายกว่า ห้าพัน คนนะคุณ
ไปแจ้งความกับตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ
กรณีไลฟ์สดหลอกขายทองคุณภาพต่ำกว่าโฆษณา
ทางเฟซบุ๊กนะฮะแล้วก็สารอาญาพิพากษาลงโทษ
ช่อกงประชาชนจำคุกสองปี
จำเลยคือจีจี้ปีโป้รับสาภาพมีประโยชน์ต่อคดีลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือจำคุกหนึ่งปีโทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาเป็นเวลาสองปีนะครับ
ก็ว่ากันไปเรื่องของคดีความเขาก็ต้องรับโทษกันไปนะครับ
แต่เรื่องของงานบุญงานบวชกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์
แม้ว่าเขากำลังจะบวชแล้วเป็นพระแล้วล่ะนะฮะ
แต่ว่าก่อนจะเป็นพระกลับกลายว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องของงานอุปสมบทหรืองานบวชนะครับ
เรื่องนี้ไปถามพระมหาภัยวัน พระมหาภัยวันท่านบอกว่า
เรื่องของการจัดงานที่มีความอลังการ ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล
หากมีเงินก็ทำไปก็ทำได้แต่ควรคำนึงถึงความเหมาะสมด้วย

เพราะในพุทธกาล การบวชจะต้องทำแบบเรียบง่าย
พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกให้มีพิธีรีตอง
หรือแม้แต่ชุดห่มเป็นนาคก็ไม่เคยบอกว่าเป็นแบบไหน
มีแต่คนที่จัดที่คิดขึ้นมาว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนั้น

แต่ชุดหน้าของงานบวชดังกล่าวเนี่ยของงานของจีจี้ปีโป้เนี่ย
ดูแล้วนะฮะ พระมหาภัยวันเนี่ยบอกว่า ไม่เหมาะสมนะครับ
ไม่เหมาะสมไม่เหมือนการเตรียมใจและเตรียมกายในการที่จะบวช
การปลงใจปลงกายในการ ที่จะบวช เพราะดูอลังการเกินไปค่ะ เออ
แล้วก็ที่ใส่เนี่ยบางชุดดูเหมือนชุดราตรีเลย
งานบวชมีเครื่ององค์ใช่ไหมแต่ชุดในการตัดผมโกนผมเนี่ย
โอ้โหสีทองอลังการนะฮะพาดบ่าพาดไหลเนี่ย
เหมือนชุดราตรีพระมหาภัยวันท่านบอกแบบนี้
เครื่องประกอบการบวชที่หามาตกแต่งก็เป็นของชาวบ้านทั่วไปนะฮะ
แล้วก็แต่ว่างานนี้เหมือนคล้ายของในวัง
นี่ไงอันนี้ประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคะ
ยกไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะคือจะยกตนขนาดนั้นเลยหรือนะคะ
นะฮะเพราะแต่ละชุดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคุณ
ปักทอง ปัก ไหมทอง ดิ้นทองเส้นทองนะฮะใช่ ดิ้นทอง ค่ะ
ประดับประดาตกแต่งด้วยอัญมณีอะไรต่างเนี่ย
เขาก็เลยเปรียบเหมือนโอ้โห ยกตนสูงอะไรอย่างนี้นะครับ
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าคล้ายของในวังเลย
ทั้งภาพที่ปรากฏชายแต่งกายคล้ายทหาร
องคลักษณ์อะไรมายืนในงานเสมือนเป็นงานในวังเลย
ยิ่งมิบังควรดูแล้วเหมือนเป็นการแสดงละครมากกว่า
พระมหาภัยวันท่านบอกแบบนี้เนี่ย
กลายเป็นเรื่องของการแสดงหรือเปล่าไม่เหมือนตั้งใจจะบวชเลยหรือเปล่า
ก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้มาเยอะ เลยนะคะครับ
บางคนก็บอกว่าอลังการมากยังกับหนังฟอร์มยักษ์เลย
บางคนก็บอกว่านี่จะบวชหรือว่าจะอวดนะ
แต่ถ้าเอาเป็นว่า

นะครับแล้วก็ทางญาติเองก็คงจะดีใจนะฮะที่เห็นเขาบวชนะฮะ
แต่ว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการจัดงานนะครับ